ใช่ค่ะพาคุณผู้ชมไปย้อนดูบรรยากาศเมื่อวานกันหน่อยนะคะ
ที่บ้านของลุงพลหลังจากที่ได้รับการประกันตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว

หลายคนอยากทราบว่าคุณลุงพลรู้สึกอย่างไร
เดินทางไปไหนขัดคำสั่งของศาลหรือเปล่า
พากันไปย้อนดูเมื่อวานกันหน่อยนะคะ
คือลุงพลเดินทางออกจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้า
คือไปทำธุระค่ะไม่ได้ออกนอกพื้นที่นะคะ

แล้วก็กลับมาที่บ้านช่วงสิบเอ็ดโมงเช้า
จากนั้นค่ะลุงพลให้คนสนิทมาเชิญสื่อไปสัมภาษณ์
บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นบ้างแล้ว

ส่วนเงื่อนไขที่สารกำหนดทำได้ไม่ลำบากใจนะคะ
แล้วก็พร้อมปฏิบัติตามด้วยเคร่งครัด

หรือขออนุญาตผู้ดูแลที่สารแต่งตั้งทุกครั้ง
คนที่สารแต่งตั้งขึ้นมาก็คือผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละนะคะ
จะต้องไปรายงานว่าจะไปที่ไหนอย่างไร
หลังจากนี้ค่ะบอกว่าจะกลับมาเป็นเกษตรกรแล้วนะคะ
ทำนาทำไร่ทำสวนไปตามภาษา
ช่วงท้ายการสัมภาษณ์ลุงพลยืนยัน

คดีน้องชมพู่จนนำไปสู่การจับกลุ่ม

นับจนถึงวันนี้ยังจะให้อยู่ไหม

เราก็จะปฏิบัติตามที่ศาล
มุกดาหารท่านกำหนดให้ครับ นั่นก็คือต้องไปรายงานตัวกับ
นั้นครับครับ แล้วอย่างเช่นการออกจากพื้นที่อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องแจ้งครับ ครับต้องแจ้งแล้วก็มีการขออนุญาตครับไม่ลำบาก
ครับไม่ลำบากครับครับครับ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ศาล
เมตตาครับ เคยประกาศว่าจะให้รางวัลนำ

จับกับคน ชี้เบาะแส ยังให้อยู่ไหม ก็ครับส่วนส่วนของผมก็ยังยืนยันอยู่ครับ โอเคผมนะชื่อประ

รู้ว่าใครคือคนร้ายนะ โอเค ชื่อผมเบอร์โทรศัพท์มีแน่นะ ขอบคุณมาก

ก็คือป้าแตนนะคะนางสมพรหลาโพ

หลังจากที่ลุงพลได้รับอิสรภาพ

ก็เพราะเราทำความดีมาตลอดไง
ทำให้ได้รับโอกาสที่จะทำดีต่อไป

ก็ไม่หนักใจที่จะต้องต่อสู้คดี

ที่มันก็จะมีบ้างแหละที่ไม่สบายใจนะคะ
แต่ก็กำลังใจเข้มแข็งพอที่จะสู้
กำลังใจสำคัญตอนนี้มาจากลูกชายทั้งสองคนนะคะ
ช่วงที่ลุงพลถูกควบคุมตัวที่โรงพักกกตูม
ลูกชายถามถึงพ่อทุกวัน
พอลุงพลกลับมาภาพก็เป็นแบบนี้
ก็คือเข้าไปนอนกอดลูกชายนะคะ
นี่คือฝากฝั่งครอบครัวของลุงพล
มาดูฝากฝั่งครอบครัวน้องชมพู่กันก่อนนะคะ

ก็เดินทางไปคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ

หลังจากที่ลุงพลได้รับการประกันตัวออกมาข่าวนี้ค่ะ
คุณแม่บอกว่าก็สะเทือนใจนะ
แล้วก็พูดตอบคำถามด้วยเสียงที่สั่นเคลือ
หมดกำลังใจเสียใจ

แต่ตอนนี้มีกระแสสังคมตีกลับ
กล่าวหาว่าเป็นมวยล้มต้มคนดู

ก็คือครอบครัวของแม่น้องชมพู่ไปรับเงิน

โดยยืนยันว่าไม่ได้รับ
และพร้อมที่จะสู้เพื่อลูกต่อไป

บอกว่าตัวเธอเองเป็นเพียงชาวบ้านธรรมดา
ไม่มีชั้นเชิงในการไปต่อสู้ทางกฎหมาย
รับว่าทนายฝ่ายตรงข้ามเก่ง
ต่อสู้จนลูกความได้รับการประกันตัว
และเชื่อว่าตัวผู้ต้องหา คง ไม่มา คุกคาม มี บางกระแสที่พูดถึงเร

กลัวคนอื่นที่เป็นคนเห็นต่างกับครอบครัวของคุณแม่

ทำให้ตอนนี้ต้องงดรับแขกที่ไม่รู้จักนะคะ ฟังเสียงแม่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แม่พอ ต้องปรึกษาผู้รู้กฎหมายว่าเราจะทำยังไงได้บ้าง เพราะว่าตัวแม่เองก็ คือเอาจริง ๆ นะ
พูดแบบบ้านๆนะคนบ้านนอกนะ เราไม่มีชั้นเชิงในการต่อสู้อะไรมากมายหรอกค่ะ เราต้องมีทนายเก่งๆเพื่อที่จะปกป้องเรา สิ่งที่ที่กังวลที่สุดเครียดที่สุดเนี่ยเป็นเรื่องอะไรครับแม่ ทนายเก่งมากค่ะทนายลุงพลเก่งมากมันมีกระแสเรื่องมวยล้มต้มคน
อะไรพวกนี้คืออย่าเพิ่งตัดสินนะ

มีบางกระแสที่พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทอง
ซื้อกันอะไรยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะ

รับเงินนั่นนี่ของฝ่ายตรงข้ามหรือยังไงไม่ใช่ค่ะแม่พร้อมที่จะสู้เพื่อลูก ก่อนหน้านี้ที่คุณแม่จะต้องเตรียมเอกสารเพื่อไปยื่นคัดค้านการประกันตัวของลุงพลเนี่ยนะคะ
คุณแม่บอกว่าตอนช่วงเวลานั้นมันเป็นความเครียดและความ
เครียดเนี่ยทำให้เหนื่อย แต่ตอนนี้ได้กลับมาพักผ่อนที่บ้านแล้วนะคะ พอพักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะต้องกลับไปทำงานต่อ นี่ก็คือร้านของคุณแม่ ร้านผ้าแม่ชมพู่ ขายผ้าไหมกับผ้ามัดย้อม แต่ตอนช่วงที่ไปดำเนินการไม่ได้ขายของอะค่ะสิบวันเต็มๆนะคะ ขาดราย ครับ
จากนี้พักผ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะต้องกลับมาขายของต่อนะคะ
อกจากนี้น้องสดิ้งกำลังจะย้ายโรงเรียน